ต่อกันค่ะอันนี้กรณีของหญิงวัยสี่สิบเก้าปีที่บอกว่าจะละสังขารด้วยตัวเอง
เมื่อวานแปดโมงใช่ไหมคะ เราก็นำเสนอข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ
หลังจากที่ได้รับคำสอนจากการปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ซำป่าหันอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี
ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้ถูกสั่งปิดไปแล้วนะคะ
หลังจากเจ้าคณะอำเภอยังสามหมอเรียกพระสุนิตอันทคุโตกลับไปอยู่วัดต้นสังกัด
เพราะว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะเนี่ยนะคะเพราะว่าไปยุ่งเกี่ยวกับนางนัชพรหรือนางการอายุสี่สิบเก้าปี
แล้วก็เตรียมโลงแก้วทำอะไรไว้เรียบร้อยแล้วค่ะโลงแก้วสำหรับใส่ศพตัวเองเนี่ยนะคะ
ที่สำนักสงฆ์สำป่าหันอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี
ล่าสุดวันนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ไปแล้วค่ะไปทุบโลงแก้วนี้ทิ้ง
เตรียมนำไม้แผ่นที่เป็นส่วนประกอบของโลงไปทำเฟอร์นิเจอร์แทนเนี่ยค่ะ
ตู้โลงแก้วนะคะ หลังจากที่นางนัชพรที่อ้างว่าเธอปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ย
ไม่ได้ละสังขารตามที่กล่าวอ้างและก็บอกว่าให้ยกเลิกที่เธอเตรียมไว้ทั้งหมดด้วย
พร้อมกันนี้นะคะ ทางด้านของกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็เอาป้ายไปปิดสำนักสงฆ์
ปิดประกาศบุคคลภายนอกห้ามเข้าหลังจากพระสุนิตก็ถูกเจ้าคณะอำเภอวังสามหมอเรียกกลับไปที่วัดต้นสังกัดแล้วค่ะ
ทางเจ้าของที่ดินที่บริจาคที่ดินให้สร้างสำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยถึงกับร้องไห้นะคะ
ไม่คิดเลยว่าสำนักสงฆ์ที่เธออุทิศที่ดินสร้างมากว่า สิบห้า ปี จะมาจบลงเพราะพระสุนิตที่ไปหลงเชื่อนางกัน
ซึ่งแอบอ้างว่าเป็นผู้วิเศษแต่ไม่รู้ว่าใครหลอกใครใครแอบอ้างเป็นผู้วิเศษกันแน่นะคะ
เจ้าของที่ดินผืนนี้บอกว่าที่ผ่านมามีพระทุดงมาพำนักที่นี่มากกว่าสี่สิบรูป
ส่วนพระสุนิทเนี่ยเพิ่งมาจำพรรษาเป็นเจ้าสำนักสงฆ์ได้แค่สี่ปี อืมค่ะ
ที่ผ่านมาเธอเคยเตือนพระสุนิทแล้วค่ะว่าสิ่งที่หลงเชื่อมันไม่ถูกต้องนะ
ให้หยุดเชื่อเรื่องโยมเป็นผู้วิเศษอันนี้ทางฝั่งของเจ้าของที่ดินเขาบอกว่าพระเนี่ยเชื่อว่า
โยมอะเป็นผู้วิเศษนะคะแต่พระสุนิตก็ไม่ฟังหาว่าเธอเนี่ยไม่เชื่อนะ
ไม่มีความศรัทธาลบหลู่พระศาสนาแล้วก็ยังบังคับให้เธอเนี่ยมาขอขมาพระรัตนาไตรด้วย
แต่ตัวเธอไม่ยอมค่ะเพราะว่าเธอก็ไม่ได้ทำผิดอะไร ที่ผ่านมาเธอก็พยายามอุปถัมภ์ค้ำจุนพระศาสนามาโดยตลอด
เธอจึงตัดสินใจออกจากสำนักสงฆ์เนี่ยมากว่าสามเดือนแล้วตั้งแต่นางกันเข้ามาอวดอ้างเรื่องผิดๆเนี่ยนะคะ
แต่ต้องกลับมาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้อีกครั้งเพราะว่ามีการสร้างสถานที่ตั้งโรงแก้ว
เธอก็เห็นแล้วว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วจนในที่สุดสำนักสงฆ์ที่เธอกับชาวบ้านร่วมกันสร้างมาด้วยความศรัทธาก็ต้องถูกยุบอะค่ะ
เธอบอกว่าเธอไม่อยากให้ยุบสำนักสงฆ์เลยเพราะเธอก็เป็นเจ้าของที่ดิน
อยากจะใช้สิทธิ์ขอให้เป็นสำนักสงฆ์ต่อไป เพราะสำนักสงฆ์ไม่ได้ผิดอะไร แต่พระต่างหากที่เป็นคนสร้างปัญหา
อยากวอนไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะอยากให้สถานที่แห่งนี้เนี่ย
เป็นที่สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะฟังเสียงของทางเจ้าของที่ดินหน่อยค่ะ
แม่ก็เสียดายแม่ก็มีความผูกพันอยู่ ที่ว่าเขามีความผิด
มันมาอยู่ที่แรกที่แรกนะ